พาทุกคนไปกินทับทิมกรอบดีกว่า
เขาว่ากันว่าร้านนี้เป็นร้านทัพทิมกรอบร้านแรกแห่งวงเวียนใหญ่
ทั้งอร่อยกรอบหอมหวานทำสดใหม่ทุกวัน
ติดตามกันเลยกับช่วงตลอดกิน
ชีวิตติดลบหันมาซบของหวานกันนะครับ
กินข้าวไม่กินหวานไม่ได้นะครับ
จะผอมได้ไงในใจก็มีแต่ของหวาน
ถ้าอยากทานของหวานนะคะ เชิญที่ทับทิมกรอบแม่ดวงพรได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ อิมนะคะ เจ้าของร้านทับทิมกรอบแม่ดวงพรนะคะ
เมื่อก่อนเนี้ยลูกค้าจะรู้จักในชื่อทับทิมกรอบวงเวียนใหญ่นะ

ก็ประมาณ สี่สิบหก ปีแล้วอะค่ะ ตั้งแต่รุ่นคุณแม่

เม็ดทับทิมของเราเนี่ยเราจะไม่ได้ทำเม็ดใหญ่มาก

แล้วก็เม็ดทับทิมของเราค่ะมีลักษณะคล้ายๆกับผลของทับทิมจริงๆ

เพราะฉะนั้นเวลาทานเข้าไปเนี่ยมันก็จะได้สัมผัสถึงความกรอบทั้งนุ่มของแป้ง
แล้วพอเจอกับน้ำเชื่อมน้ำกะทิหอมๆไปมันทานแล้วมันก็จะเย็นชื่นใจอะค่ะ
แล้วก็มะพร้าวกะทิหรือมะพร้าวแก้วก็จะมีรสชาติที่หวานหอมเวลาเคี้ยวแล้วมันก็จะมันๆหนึบๆ กะทิของเรานะคะก็จะเป็นหัวกะทินะคะเราก็จะเอามาเคี่ยว

น้ำเชื่อมของเราเนี่ยก็จะต้องไปเคี่ยวมันก็จะออกมามันก็จะเข้มข้น
ก็เป็นสูตรลับตั้งแต่คุณยายมาเลยอะค่ะ
ก็ปลื้มใจค่ะจริงแล้วสูตรของคุณยายเนี่ยเก่ามาก
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้าเลยด้วยซ้ำที่ถ่ายทอดกันมา
เพราะฉะนั้นลูกค้าของเราเนี่ยก็จะมีทานตั้งแต่เด็กๆจนโตจนแบบพาลูกพาหลานมาทาน
ซึ่งเราจะได้ยินลูกค้าพูดว่าเนี่ยแม่ทานตั้งแต่สมัยแม่ยังเด็กนะ
หรือว่าบางคนบอกว่าเนี่ยพ่อทานตั้งแต่จีบแม่
จนตอนนี้พาลูกมาทานแล้วเราก็ฟังแล้วเราก็รู้สึกเราก็ดีใจอะค่ะที่แบบลูกค้ายังชอบร้านเรา
แล้วก็พาลูกหลานกลับมาทาน
ร้านนี้ทานมาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก โอ้หลายสิบปีแล้วตั้งแต่เป็นเด็กๆ
รู้สึกเขามีมานานแล้วนะ
เข้าปากคำแรกก็คือมันก็จะได้ถึงความหอม ความหวานของน้ำเชื่อมน้ำกะทิ แล้วก็ความกรุบกรอบของทับทิมกรอบ แล้วก็ความเหนียวหนึบของมะพร้าวแก้วนะคะ
และแห้วของเราเนี่ยก็จะมีความกรอบ แล้วก็เจอกับน้ำแข็งเย็นๆทานแล้วมันก็หวานเย็นหอมชื่นใจเลยอะค่ะ
เราก็จะมีสลิ่มเสริมขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งเส้นเนี่ยจะมีความบางเหนียวนุ่มแล้วก็ทานกับน้ำเชื่อมน้ำกะทิของเราทานแล้วมันก็เย็นชื่นใจแล้วก็สลิ่มของเราเนี่ยก็ยังสามารถจะใส่ทานกับทับทิมกรอบมะพร้าวแก้วแล้วก็แห้วสยามของร้านเราได้ด้วย
เราจะใส่เป็นถ้วยพลาสติกพร้อมทานนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปฝากคนอื่นได้ เพราะว่าแพ็กเกจมันก็ค่อนข้างจะออกสวยอยู่
อย่างอันนี้นะคะจะเป็น original ของเรานะคะ ก็คือจะเป็นทับทิมกรอบมะพร้าวแก้วแล้วก็แห้วนะคะ จะเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท แล้วก็อันนี้เป็นรวมมิตรนะคะ รวมทุกอย่างเลยใส่สลิมด้วยก็ สี่สิบห้า บาทค่ะ
ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งนะคะ
จะหยุดเฉพาะวันพุธสัปดาห์ที่สี่ของเดือนนะคะ
ฝากร้านทับทิมกรอบแม่ดวงพรด้วยนะคะ
อากาศร้อนๆอย่างนี้ใครอยากหาของหวาน
ก็เชิญที่ร้านทับทิมกรอบแม่ดวงพรได้เลยค่ะ เห็นแล้วน้ำตาลตกอยากจะจกของหวาน อยากจะจกเข้าไปเลยนะ